จังหวัดสมุทรปราการนะคะคนควบคุมเรือค่ะอยู่ในอาการเมาหนักเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะมีเรืออีกหนึ่งลำเข้ามาเทียบเพื่อที่จะขนถ่ายขนถ่ายสินค้า
ทะเลาะกันค่ะมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของเชือกที่จะต้องผูกระหว่างเรือสองลำเนี่ยนะคะ
เขาโมโหมากก็เลยใช้ปืนไปยิงคู่กรณีซึ่งเป็นคนขับเรือที่จะเอาสินค้ามาขนถ่าย
แต่กระสุนเนี่ยมันเกือบไปถูกลูกชายคู่กรณีอายุสิบขวบซึ่งนอนอยู่ในเรือ
เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองตำรวจสพพระประแดงไปตรวจสอบ
เหตุยิงกันบนเรือยนลากจูงที่บริเวณ ท่าเทียบเรือข้ามฟากตาเลื่อนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
จุดนี้อยู่ในซอยเพชรหึงยี่สิบหกอำเภอพระประแดงนะคะ
ที่เกิดเหตุพบเรือยนลากจูงชื่อว่าชอทองสุทธิ
ลอยลำอยู่ในแม่น้ำค่ะโดยมีเรือโป๊ะบรรทุกแร่จอดอยู่ด้วยรอบๆสี่ลำ
ตรวจสอบภายในเรือยนลากจูงพบร่องรอยถูกยิงที่บริเวณหน้าต่างของเรือ
ใกล้กับห้องนอนพบหัวกระสุนปืนตกอยู่ด้วยหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนนายปรีชาตินชาติอายุห้าสิบปีคนขับเรือยนลากจูง
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองขับเรือยนลากจูง
เป็นการจูงโป๊ะบรรทุกแร่สี่ลำมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็มาจอดลอยลำอยู่ตรงนี้แหละเพื่อที่จะรอขนถ่ายสินค้าลงเรือ
แต่ขณะที่ขับเรือไปเทียบเรือโป๊ะลำสุดท้าย
ซึ่งเรือโป๊ลำสุดท้ายมีนายสิริโรธทกเนธพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นคนควบคุมเรือนั่งดื่มเหล้าอยู่ท้ายเรือกับผู้ช่วยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าแก้เชือกให้หน่อยแล้วก็เอาไปผูกใหม่ให้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังลงถ้าสมมุติว่าน้ำลงแล้วเรือมันจะโครงเคลงเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าโครงเคลงเรือมันชนกันเดี๋ยวจะเกิดความเสียหาย
เขาบอกแบบนี้ค่ะแต่คนควบคุมเรืออีกหนึ่งลำที่เขากำลังจะเอาไปเทียบน่ะ
เกิดการโมโหขึ้นค่ะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ
และเหตุการณ์ที่มันเกิดทะเลาะเบาะแว้งเขาคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการเมาด้วยแน่นะคะ
หลังจากนั้นค่ะคนที่อยู่ในเรือที่มีเชือกอยู่เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายศิโรธลุกไปหยิบปืนมายิงใส่เรือยนลากจูงหนึ่งนัด
กระสุนมันเกือบไปถูกลูกชายของเขาหลับอยู่อายุสิบขวบนี้นะคะ
อยู่นอนอยู่ในห้องนอนเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ เป็นสลางเรือโป๊ะถูกไหม พี่พี่เป็นคนขับเรือยนต์ลาก ใช่อ่าแล้วก็แล้วยังไงต่อคือผมสั่ง
ยิงตามหลังเราเลยตามหลังในเรือเรามีใครบ้าง
มีลูกลูกนอนอายุเท่าไหร่
จากนั้นตำรวจสพพระประแดงนะคะตามตัวมือยิง
ตรวจค้นภายในเรือโป๊พบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะเขาก็รับสารภาพ
บอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กับผู้ช่วยอยู่แถวท้ายเรือ
นายปรีชาคู่กรณีขับเรือยนลากจูงเข้ามาเทียบเรือโป๊กของตัวเอง
แล้วมาสั่งให้แก้เชือกเรือตัวเองก็เลยตะโกนกลับไปว่าเชือกมันไม่มีแล้ว
มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเกิดมีปากเสียงกันขึ้นค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคู่กรณีเขาอ้างแบบนี้นะเขาบอกคู่กรณีเนี่ยด่าบุพการี
มันเป็นจุดที่ทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมาก
ก็เลยเดินเข้าไปในเรือหยิบปืนออกมาเป็นการยิงสั่งสอน
และยืนยันว่าไม่รู้ว่ามีเด็กนอนอยู่ในเรือด้วยเอาฟังเสียงมือยิงหน่อยค่ะ
มาจอดเมื่อวาน นะพี่ นะผมจอดเมื่อวานปุ๊บ เรียกเขาจะไปสงขลาผมไปอยุธยาไปสงขลาลงแรก ไป ใต้ ครับ ครับ สงขลา อื ม เรือมาจากไหนอ๋อคือบรรทุกแร่ มา บรรทุกแร่มาใช่ไหมมาจากอยุธยา เพื่อจะไปส่งที่สงขลา

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไปไหน

เขาบอกซื้อมาจากอุทัยธานีสองพันห้าร้อยบาท

เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวอ้างแบบนี้นะคะ

พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ